เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความรักค่ะ
คุณจะรักใครก็ได้แต่อย่าลืมรักตัวเองด้วย
เพราะว่าช่างเชื่อมอายุสามสิบห้าปีคงผิดหวังเรื่องความรัก
ก็เลยตัดสินใจเอากระจกมากรีดข้อมือ

แต่คงตั้งสติได้ค่ะก็เลยบอกเพื่อนให้มาช่วยนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
อาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานีได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่านายบุญชัยหรือช่างโจ๊กอายุสามสิบห้าปี
ก่อเหตุใช้กระจกกรีดแขนตัวเองจนเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
เกิดเหตุอยู่ที่หมู่สิบตำบลทุ่งโพอำเภอหนอง ฉางจังหวัดอุทัยธานีแก้วไหม
กู้ภัยก็รีบพันแผลให้ห้ามเลือดที่แขนด้านซ้าย
ซึ่งแผลเนี่ยมีความยาวประมาณสักห้าเซนติเมตร
ลึกถึงสองเซนติเมตรตัดเส้นเลือดใหญ่เลยค่ะ
อาการไม่ดีแบบนี้ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองฉาง
นายบุญชัยผู้บาดเจ็บบอกว่าตัวเองมีอาชีพรับจ้างค่ะ
เป็นช่างเชื่อมอยู่ในเขตอำเภอหนองฉาง
มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ถามที่มาที่ไปเขาบอกว่า
ต้นปีที่ผ่านมาคบหากับผู้หญิงคนนึง
ด้วยความรักก็ลงทุนปลูกบ้านให้แต่ระยะหลังมามีปากเสียงกัน
จนกระทั่งเลิกรากันไป วันเวลาผ่านไปค่ะ
ต่อมาเขาก็ได้คบหากับผู้หญิงอีกคนนึงเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
รู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กนี่แหละ
แต่ไปไปมามาพักหลังก็มีปากเสียงทะเลาะกันอีก
ตัวนายบุญชัยเองก็พยายามติดต่อโทรศัพท์ไปหาหลายครั้ง
แต่ตัวผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์
เลยเกิดความเครียดหาวิธีแก้หาทางออก

หวังว่าจะให้ลืมเรื่องรักที่ไม่สมหวัง
แต่ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่หายเครียด
เลยกลายเป็นว่าตัดสินใจผิดค่ะ
ทุบกระจกนะคะแล้วเอามากรีดแขนตัวเองจนเลือดไหลนอง
จากนั้นตั้งสติได้ส่งข้อความไลน์ไปบอกเพื่อนที่เป็นอาสาสมัครกู้ภัย
ให้มาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงอาการดีขึ้น
แล้วก็ขอให้ความรักสุขสมหวังต่อไปด้วยนะคะ